เขาใช้คำพูดอาจจะผิดนะถ้างง

อันนี้ตรงนี้คือความหมายก็คือว่าบทเฉพาะการ
เฉพาะการนี่ก็คือว่าในช่วงถ้าทุกคนคิดว่าจะต้องมีการไปรูป
ในช่วงระยะเวลาแรกเนี่ยที่เปลี่ยนผ่านเนี่ย
มันควรจะต้องมีระยะเวลาไหมว่าบทนั้นบทนี้มันยกเว้นเป็นการชั่วคราวได้ไหม
นะเพื่อให้เกิดการไปรูปไม่งั้นมันก็ทำไม่ได้หมดอะ

เออมันจะละประเทศชาติจะมั่นคงแข็งแรงนะ
มันก็มีอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะ อันนี้เป็นยกตัวอย่างเฉย

เพื่อให้เกิดการค้าอำนาจในช่วงนี้เท่านั้นเอง
นะเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ อันนี้เดี๋ยวจะไม่เข้าใจ
มันยี่สิบปีไม่ใช่เขียนว่าชัดเจนนะ
ว่าต้องทำโน่นนี่มีหก หก หกยุทธศาสตร์เดี๋ยวไปถาม
ไกลหูอีกทีนะ มันก็มีทั้งความคงเศรษฐกิจ
การสร้างความคิดมั่นในการแข่งขัน การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
มันสั่งไม่ได้หรอกอันนี้มันเป็นกรอบงานกว้าง
ส่วนการจะไปทำอย่างไรมันก็จะมาด้วย

แล้วต่อไปก็เป็นเรื่องของแผนปฏิรูป ห้า ปี
แผนรูปมันก็ไม่ได้เขียนว่าต้องมาทำนี่ทำโน่น
วันนี้เราเรามองระยะยาวให้ท่าน ยี่สิบ ปี
แผนปฏิรูปห้าปีห้าปี แผนนภวัฒน์ห้าปีห้าปี

นอกจากการอะไรของที่เขาทำมานะ

มันก็เดินไปนี่ซ้ายขวาแล้วแต่สถานการณ์การเมือง

ท่านก็เดินของท่านไปก็คู่ขนานกันไป
แต่ถ้าถามว่ามันต้องมีมาตรการอะไรไหมเล่า
มันก็ต้องมีหลายอย่างไหมที่จะต้องบังคับ

ทั้งหมดนี้คือกลไกเพื่อจะ ประเมินเท่านั้นเอง

แล้วจะแก้ไขกันอย่างไร นะก็เป็นเรื่องของตกลงกันถ้าได้ก็ได้ไม่ได้มันก็ต้องมีคนตัดสินไงมันก็ถึงไปศาลรัฐธรรมนูญอะไรหรือเปล่าผมไม่รู้ไงเนี่ยเข้าใจยัง
เข้าใจนะไม่ใช่สองขยักสามขยักหรอก

เพียงแต่ในช่วงนี้จะยกเว้นบางส่วนก่อนได้ไหม
แล้วเมื่อถึงเวลาสถานการณ์ปกติแล้วมันก็กลับมาหมด

สวก็เลือกตั้งใหม่ทั้งหมดก็ได้
แต่ในรัฐบาลหน้ามันต้องเกิดความมั่นใจให้เราสิ

ข้อสิบหก หมายถึงเอาเฉพาะข้อสิบหกอย่างเดียว อะไรอะไร
ละสิบหก ที่จะต้องครอบคลุมไปถึงให้การจัดการเลือกตั้งให้คือรัฐบาลชุดนี้จะต้องอยู

ก็เป็นเรื่องของพินามา

ก็ไม่รู้สิก็ภายในห้าปีนั่นแหละ
ปีก็ถ้ามันดีขึ้นทุกปีทุกปีก็ผ่อนผันก็ลดลงไป
ก็เข้ากลไกปกติทำไปไม่เห็นจะยากเลย

ไม่ใช่เออถ้าไปเขียนในบทเฉพาะการมันมันง่ายกว่า
ที่มันจะกลับมาได้นะเมื่อสถานการณ์มันพร้อม
ทำนองเนี้ยแต่ถ้าไปใส่ในรัฐมนูลมันก็มันก็ลำบาก
นี่แสดงให้เห็นถึงความจริงใจของผมไงแล้ว
ท่านนายกคะถ้างั้น สามแล้วนะ ขอให้ชัดเจนอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เพราะว่าในช่วงระยะเวลาเปลี่ยนผ่าน สี่ ปีหรือ ห้า ปีที่ว่านี่คือหมายถึงคสชจะยังอยู่ใช่ไหมคะ?
ผมจะอยู่ไปทำไมแล้วเขามีวิธีการอื่นใครเขาถ้าอยู่ได้กลไกปกติแต่ก็อยู่ไปสิ
ผมถึงบอกมันจะมีคณะไม่มีหรือจะมีวิธีการไหนก็ไปว่ามา
ไม่ว่าผมจะต้องอยู่หรือไม่อยู่ไม่ใช่มายุ่งสนใจกับผมมากนัก
แล้วจะมีการเจรจาหรือต่อรองอะไรกับทางนู้นไหมคะ

ขอบคุณค่ะ โอเคนะขอบคุณจ้ะ กลาย
เป็นพี่เยอะไป เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปก็ขอความกรุณาท่านแนะนำตัวสังกัดและก็ใช้ไมโครโฟน